ไปดูกันต่อนะคะกับคอนเสิร์ตซึ่งผ่านพ้นไปค่ะ
คอนเสิร์ตของพี่บอยโกศิยพงศ์นะคะ

แล้วก็ร้องเพลงอยู่ที่เรียนรู้นะคะ
ซึ่งงานนี้ก็มีน้องดิฉันไปคุณกานนภา
ฉันคิดว่าพี่ตูนจะใส่ชุดวิ่งมา
ตอนแรกจะสัมภาษณ์พี่ตูนพี่ตูนวิ่งไปคุณก้อยก่อนนะคะ
ก็ไปเลยไปเจอคุณกันหลังเวที

ใช่นะคะก็เลยถามหน่อยนิดนึงว่า

ค่ะ รู้สึกแบบดีใจมากๆขอบคุณพี่บอยขอบคุณพี่นพ
ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่ให้เกียรติผมเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้

เสิร์ตที่ขึ้นกับพี่ตูนด้วยนะฮะเพราะว่าพี่ตูนก็มา
เป็น guest พิเศษครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเป็น guest ที่แบบ
วันศุกร์นี้ค่ะเขาจะเปิดตัวเนี่ยค่ะหนังค่ะ

เพราะว่าถามก้อยมาหลายรอบแล้วก้อยก็อึกอัก

แต่ว่าก็รอติดตามโปรเจกต์นี้ด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะทำเกี่ยวกับการกุศลอะไรอีกนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนแล้วก็คุณก้อยด้วยนะคะ